เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปดูอะไรที่มันอาจจะต้องพักเรื่องของกินได้ไหม

พาไปดูเรื่องราวความเชื่อก่อน
ความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
บางคนเขาก็เชื่อบางคนไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูค้างคาวสีทอง
ที่เขาบอกว่าใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว
แต่ว่าจะเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของความเชื่อนั้น

ทองส้มไม่ได้ตกคุณตกแล้วทำไมปีกถึงดำอยู่อะ

หรือว่าเขาเรียกกันว่าค้างคาวยอดกล้วย
ลักษณะของเจ้าค้างคาวยอดกล้วย

ใบหูใหญ่ปีกสีแดงแก้มน้ำตาล
ดำบางส่วนแบบที่เราเห็นกัน
ส่วนมากจะพบกระจายอยู่ทั่วไป
ในประเทศอินเดียศรีลังกาพม่าตอนใต้ของจีน
ส่วนในประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าหาพบยากมากนะ

จากการสอบถามทางผู้ที่เจ้าพบ
คนที่พบเจ้าค้างข่าวตัวนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือคุณอุบลรัฐดอนลาดลีหรือว่าพี่อุบล
พี่อุบลเนี่ยเล่าให้ทางเราฟังบอกว่า
ช่วงกลางดึกตัวเองกำลังขับรถเลย
ขับรถอยู่แล้วก็ได้ยินเหมือนมีอะไรตกใส่รถ

แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้สังเกตนะ

รุ่งเช้าตื่นมาดูทะเบียนรถตัวเอง

ตื่นมาดูปรากฏว่าพบอะไรรู้ไหม

ค้างคาวเนี่ยซากค้างคาวสีทองเนี่ย

ที่ถ่ายทะเบียนรถให้ดูเนี่ยไม่ได้ให้ดูตัวเลขนะ

ให้ดูว่าค้างคาวหล่นอยู่ตรงนี้

มเป็นภาพแบบสถานที่เกิดเหตุ
แต่ว่ามันหล่นแล้วก็เกาะอยู่ตรงทะเบียนรถพอดี

ค่ะด้วยความที่คิดว่าค้างคาวนี้มันสวยดี
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็พี่อุบลเขาบอกมาทราบทีหลังว่า
เฮ้ยเจ้าค้างคาวสีทองนี้มันเป็นสัตว์ป่าสงวนมันเป็นสัตว์สงวน
หายากตัวเองก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ

ก็เลยนำซากค้างคาวไปฝังดินไว้
เชื่อว่าค้างข่าวสีทองจะมาให้โชคให้ลาบนั่นเองค่ะ
เห็นไม่ชัดเลยขอดูอีกหน่อยได้ไหม

เนี่ยเหรอ ตกลงมาตายตรงทะเบียนรถน่ะ
ใช่ สี่หนึ่งห้าแปดตกลงมาตายตรงสี่หนึ่งห้าแปดพอดี โอเค กศสี่หนึ่งห้า

ทางผู้บริหารอุทยานแห่งชาติภูซางนะ

เขาก็ออกมาบอกว่าค้างคาวยอดกล้วย
เป็นค้างคาวที่มีโอกาสที่จะพบกันน้อยมากนะคะ
หากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเชียงคำพบเจอค้างคาวอีกนะคะ
เพื่อที่จะได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูล

ทำการอนุรักษ์เอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้รู้จักกันต่อไป
เพราะว่าไม่สามารถพบเจอได้ในประเทศไทยมากเท่าไหร่แล้ว

ใช่แต่ว่าอันนี้คือมันตกลงมาตายเองนะ

มันตกลงมาตุ้มตรงทะเบียนอะไรนะสี่หนึ่งห้าแปดพอดีเลย

สี่หนึ่งห้าแปดนะ ใช่ก็พี่อุบลเขาเลยบอกว่าอ๋อก็คาดว่าค้างคาวเป็นค้างคาวสีทอง
ก็น่าจะมาให้โชคให้ลาบให้เงินให้ทอง
สรุปแล้วข่าวนี้เราจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมดี
ค้างคาวสีทองเป็นสัตว์ป่าสงวนหายาก
ตกลงมาตายที่ป้ายทะเบียนสี่หนึ่งห้า

ดิฉันจำได้แต่สี่หนึ่งห้าแปดเลยอะ
แล้วไม่จำค้างคาวอะ คุณไม่จำค้างคาวอะ มันเป็นประโยคสุดท้าย
ประโยคสุดท้าย ดิฉันไม่ได้ย้ำไงแต่ว่ามันเป็นสถานที่เกิดเหตุ
หล่นมาตุ๊บตรงป้ายทะเบียน
พอแล้วทำผมจำไปด้วยเลยเนี่ย

ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าบางคนเขามีความเชื่อไงว่าจะมาให้โชคให้ลาบแบบนี้